ของเราในวันนี้นะคะมาร่วมแสดงความยินดีให้กับนักร้องนะ
ขวัญใจคนใช้แรงงานขวัญใจคนที่สู้ชีวิตอย่างคุณไม้พิรมพรนะคะ
เพราะว่าล่าสุดมีเรื่องราวดีเกิดขึ้นกับครอบครัวของเขาค่ะนั่นก็คือลูกสาวคนโตค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเรียนจบแล้วนะคะเรียนจบด้านการเงินจากประเทศแคนาดาเลยนะคุณ

ใช่ค่ะซึ่งแม้ว่าคุณพ่อเนี่ยจะติดภารกิจไม่สามารถบินไปร่วมในพิธีจบการศึกษาของน้องเมเมยวดีพินทปกัง
พูดถึงความรู้สึกด้วยความปลาบปลื้มว่าการเห็นลูกๆประสบความสำเร็จในชีวิตคือความสุขสูงสุดของคนเป็นพ่อที่ได้เห็นก้าวสำคัญของลูกนั่นเองค่ะ
พ่อเองนะฮะไม่ใช่ คนมีเงินที่ต้องไปส่งเสียไปบ่อย

แล้วก็ทุกอย่างก็ใช้ความอดทนมีความพยายามนะครับ
ก็ดีใจดีใจดีใจมากๆแล้วก็สำหรับ ผมเองนะครับ
ไม่ได้ไปแสดงความยินดีกับลูกในช่วงที่รับปริญญา
ก็เพราะมันอยู่ไกลกันเหลือเกินอยู่ที่ประเทศแคนาดา
เราเองก็ถือว่าเพียงแต่ว่าส่งกำลังใจไปให้ลูก
ยอดเยี่ยมเลยนะคุณผู้ชม
คือต้องบอกว่าตอนนี้ลูกทุกคนเรียนอยู่ที่ต่างประเทศหมดเลย
แล้วหลังจากที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาจนเต็มอิ่มแล้วเนี่ย
ลูกก็จะเดินทางกลับมาบ้านเพื่อช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่

ที่สำคัญคือลูกสาวเรียนเรื่องของการเงินด้วย
ถูกต้อง โอ้โหมาดูแลธุรกิจครอบครัวได้ดีมากเลยแล้วก็เนี่ยเป็นความสุขสุดๆของคนเป็นพ่อแล้วแหละ
เขาเรียกว่าเป็นความสุขสูงสุดในชีวิตเลยนะสำหรับพี่ไมค์ ภิรมย์พร ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะ